ความแบบมุ้งมิ้งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกุ๊กแล้วกันนะคะ
ระหว่างคุณลุงแล้วก็คุณหลานนะคะ
มีหลายคนค่ะหนุ่มในวงการบันเทิงเนี่ยไม่ยอมมีลูกสักที
แต่พอมีหลานเท่านั้นแหละคุณผู้ชมค่ะ
รักหลานหลงหลานไม่ไหวจริง
มันก็เลยเป็นภาพแบบน่ารักจังเลยแบบไอ้เต้าแบบนี้คุณผู้ชม
เริ่มที่คนแรกดีกว่าเบิ้ลปฐุมราชจ้ะ
ปทุมราชเป็นไงฉันจะบอกว่าแล้วเบิ้ลปฐุมแรก
เบิ้ลปทุมราช เบิ้ลปทุมราชค่ะ
คือแล้วสับสนด้วยไงนะกับก้องห้วยไล่กับเบิ้ลปทุม ราชเนี่ยงง ไปหมด อะคนนี้ค่ะหลงหลานไม่เกินจริงนะคะเพราะว่าน้องมินตราค่ะ เออ งงงงงง

ที่อีกหนึ่งคนละกันนะคะลุงก๊อฟอ่า
ต่อด้วยความน่ารักของลุงก๊อฟพิชยะค่ะ
ที่บินไปมอบความรักนะให้หลานน้อยน้องลิซซี่อลิซาเบธค่ะ
แล้วอยากให้ดูความน่ารักของลุงหลานคู่นี้นะจ๊ะ
ไม่ว่าลุงก๊อฟจะเต้นป้อนนมเอ่ยหรือว่าชวนเต้นเอ่ย
หลานน้องลิชชี่ค่ะดูแบบเอ๊ะไม่ค่อยจอยเท่าไหร่เลยอะลูก
ทำไมมันโกรธอะไรลุงอะลูกเออ
แล้วยิ่งจับถ่ายภาพนิ่งคุณผู้ชมไม่ต้องพูดถึงค่ะ
เราเหมือนแบบไม่ได้ยินเสียงน้องเลยอะดูดิเออนะคะ
ภาพบอกอารมณ์ได้แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
เออมามิค่ะช่วยหนูหน่อยค่ะซึ่งก๊อฟเนี่ยเขาก็ปลอบใจตัวเองนะ
บอกว่าเออที่หลานเนี่ยมีรีแอคแบบนี้สงสัยหลานคงจะรักเราแหละ
ดูสิลักษณะหยีเลยนะคะเอาใจช่วยคุณลุงนะคะ
เจอครั้งต่อไปเอาชนะใจหลานไม่ใช่ไงเพิ่งบินไปอาจจะเจอกันครั้งแรกหรือเปล่า
ใช่อาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวนิดนึง
อันนี้คุณหญิงเนาะน้องสาวนะคะอันนี้เป็นคุณลุงหลานสองแล้ว
ใช่ค่ะปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งคุณลุงแล้วกันนะคะ
แล้วก็ยังพ่วงตำแหน่งคุณลุงอาโจชีให้กับน้องจินเจออีกด้วยค่ะ
นี่ก็คือนิชคุณมาเต็มมาก

ถ้าผมได้อุ้มหลานแล้วเนี่ย
บอกลาหลานได้เลยเพราะผมเอาไปด้วย

แล้วก็ คือหลานหลานแท้เลยเนี่ย
ก็น่าจะมีความรู้สึกที่แตกต่างไปกับเด็ก

หรือว่าหรือว่าลูกของลูกพี่ลูกน้องอะไรอย่างนี้ครับ

ก็บอกไว้ก่อนล่วงหน้าเลยนะฮะ
ใครจะมาจีบหลานผมก็ผ่านผมก่อนนะฮะ
ใส่แมสแต่ยังเห็นได้ถึงความดุดัน

โหดเหมือนกันนะคะกลัวจังเลยอะ